เป็นตำรวจจราจรในเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าพูดถึงตำรวจจราจรก็ต้องมาคู่กับกรวยที่เป็นสีส้ม

ก็ต้องขยับไปขยับมามีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
ตำรวจขยับกลวยไปเจองู
งูเขียวมุดอยู่ข้างในนั่นนะคะ
เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีแล้วกันนะ
แล้วก็เอาไปตีเป็นหวยต่างนานาเนี่ยนะคะ
ขณะที่ตำรวจนายหนึ่งกำลังเข้าไปเคลื่อนย้ายกลวยยาง
เพื่ออำนวยความสะดวกการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน
ระหว่างนั้นสังเกตเห็นงูเขียวตัวหนึ่งค่ะ
ความยาวเนี่ยความยาวเขาหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะ
เลื้อยออกมาจากกรวยโดยคาดว่างูตัวนี้เขาจะหลบฝนมา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ตลอดทั้งคลิปดาบ
ตำรวจที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยก็มีการบรรยายตลอดทั้งคลิปนะ
บอกว่างูอยู่ในกลัวยาง
ผมเห็นแล้วผมก็สะดุ้งเลยแต่ว่าก็เชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบนะคะ
นอกจากนี้ระบุข้อความว่าการทำงานของตำรวจจราจรเชียงใหม่
มีความเสี่ยงในช่วงฤดูฝนต้องระมัดระวังด้วยนะครับ
ขำคลายเครียดก่อนวันที่หนึ่งวันแห่งความหวัง
โดยหลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปมีชาวบ้านสังเกต
สิ่งที่สังเกตจะต้องเป็นตัวเลขแน่นอนไม่ใช่สังเกตงูหรอกนะ

เลขทะเบียนรถของตำรวจจราจรท่านนี้แหละ

เกือบเฉียดฉิวเฉียดฉิวนิดนึง
นี่ค่ะซื้อลอตเตอรี่เอาไปซื้อกัน
สร้างความฮือฮาแต่ที่ฮือฮากว่าคือไม่ถูกนี่แหละ

ตอนนี้ดูทะเบียนรถไปก่อนนะคะแต่ว่าถ้าต่อไปมีการออกสลากหวยสิบสองนักศัตริย์ไปแล้ว
ต้องดูงูนะ งูเล็กเนี่ยก็คือมะเสงใช่ไหมงูใหญ่มะโรงงูเขียวมะอะไร
ตำรวจบอกมันไม่ดีมั้ง คุณผู้ชมฝากไว้นะคะ